พี่ทิเป้พูดถึงเรื่องของทะเล
ผมก็ไปต่อเรื่องของทะเลเหมือนกัน
เมื่อกี้เก็บขยะแต่คราวนี้เอาไปลอย

ลอยทุกข์ลอยโศกลอยเคราะห์ออกไปนะฮะ

แล้วก็เป็นการทำบุญประจำปี
สารเจ้าแม่ทัพทิมที่จัดขึ้นที่หัวหินนั่นเอง

เพราะว่ามีพิธีปล่อยเรือส่งเคราะห์ทางทะเล

ส่งเคราะห์ออกไปกลางทะเลเลยนะครับ
ส่งทุกข์ส่งโศกออกไป
แล้วก็ถือเป็นการทำบุญประจำปีศาลเจ้าแม่ทัพทิม

อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคลีขัน

โดยมีชาวบ้านและคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองหัวหิน

ก็ถือว่าเป็นการอุทิศส่วนกุศล

และยังเป็นการสะดอกเคราะห์ให้กับตัวเอง

โดยพิธีปล่อยเรือส่งเคราะห์ทางทะเล นับเป็นประเพณีเก่าแก่ของชาวชุมชน ชาวประมงหัวหินที่มีมาก่อนอาที่มีมากว่าร้อยปีแล้วนะครับ ก็จะเริ่มต้นพิธี
หลายร้อยนัดให้ดังขึ้นเป็นระยะระยะก่อนจะปล่อยเรือประมงที่บรรทุกตุ๊กตาปูนปั้น
หุ่นผู้หญิงบ้างหุ่นผู้ชายบ้าง
ซึ่งทาสีตกแต่งอย่างสวยงาม

จากนั้นค่อยปล่อยเรือออกไปนะครับ
เขาบอกว่าเป็นการปล่อยเรือส่งเคราะห์เนี่ย
แล้วก็มีหุ่นอยู่เนี่ยคุณ เจ็ดพัน ตัว

จะมีกระดาษที่เขียนชื่อของชาวบ้าน
เขียนชื่อญาติสนิทมัดติดไว้ด้วย
อย่างผมเองก็เขียนชื่อไปเลยสืบสกุล
บุ๊กอะไรเนี่ยให้ลอยไปด้วยเลยนะครับ
ซึ่งก่อนที่จะนำตุ๊กตาไปใส่ไว้ในเรือ
ชาวบ้านก็อธิษฐานขอพร
และขอให้สิ่งชั่วร้ายต่างมันลอยไปกับเรือ
รวมถึงขอให้เคราะห์กรรมหมดไป
เสมือนให้ตุ๊กตาเป็นตัวแทนของเรานั่นเองนะครับ
และเมื่อชาวบ้านช่วยกันปล่อยเรือออกสู่ทะเล
จนเรือแล่นถึงบริเวณหินปู่โครง

ไตเรือก็จะเจาะรูให้เรือรั่ว
จมลงทั้งลำเลยนะครับจมสู่ท้องทะเล
และกลายเป็นแหล่งปาการังหากินของสัตว์ทะเลต่อไป

ก็ถือว่าเป็นประเพณีที่สืบสารแล้วก็เก่าแก่มานะครับ

นับเป็นประเพณีชาวบ้านและเป็นวิถีชุมชนที่บอกว่า